วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้อาสากู้ภัยตำรวจและชาวบ้าน
ได้ร่วมกันประดมกำลังค้นหาชายที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
ในป่าเขาหนองน้ำเขียวจังหวัดชมบุรี
ระหว่างการหาของป่าเมื่อสิบเอ็ดวันที่แล้ว
คือหายไปโอ้โหเกือบสองสัปดาห์แล้วนะ
ขณะที่ภรรยาของผู้ที่ศูนย์หาย
เดินทางไปพบหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เพื่อขอความช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ป่าไม้กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
ตำรวจสพคลองกิวแล้วก็ชาวบ้าน
ได้ร่วมกันไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อขอขมาและขอให้เปิดป่า
ก่อนที่จะเริ่มค้นหานายเสน่ห์เฟื่องฟูหรือว่าเก่งอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ที่เข้าไปหาของป่าในป่าเนินเขาหนองน้ำเขียวหมู่สอง

หายตัวไปถ้านับมาถึงวันนี้ก็คือ สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ
โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องสแกนหาสัญญาณมาใช้ค้นหาโทรศัพท์ของผู้สูญหายด้วยนะครับ
ซึ่งก็มุ่งหน้ามุ่งเป้าไปที่พื้นที่ในป่า
คนหายได้โทรศัพท์หาภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปขาดการติดต่อไปนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่า หากแบตเตอรี่โทรศัพท์ยังไม่หมดจะต้องพบเครื่องโทรศัพท์อย่างแน่นอนนะครับ
ก่อนหน้านี้นางสาวอุมากลิ่นเอี่ยมภรรยาของผู้สูญหายได้เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเข้าไปหาของป่า
ปกติก็เข้าไปหนึ่งวันก็จะกลับออกมาแล้วแต่คราวนี้ผ่านไปหนึ่งวันแล้วก็ยังไม่กลับออกมาสักที
วันก็ยังไม่กลับออกมาสักทีก็ช่วยกันออกค้นหาพร้อมกับชาวบ้านไม่พบตัว
เข้าแจ้งความเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ต่อก่อนที่เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายจะช่วยกันค้นหา แต่ก็ยังไม่พบตัวนะครับ
สิ่งที่อดคิดไม่ได้คือเรื่องเร้นลับนะฮะ สิ่งที่มองไม่เห็น โดยไม่มั่นใจเลยว่าสามีเนี่ยไปลบหลู่อะไรไว้หรือเปล่านะฮะ
ถูกเจ้าที่เจ้าทางบังตาไม่ให้เห็น ก็เลยนิมนต์พระไปทำพิธีเปิดป่าขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ขณะที่ญาติญาติได้จุดธูปบวงสวงป่า แล้วก็ได้พบซองบรรจุกาแฟตกหล่นในโกรกตารวยที่เป็นทางลาดชันนะครับ
โดยยังคงมีความหวังว่าสามียังปลอดภัยดีแล้วก็มีชีวิตอยู่นะฮะ
ซึ่งวันนี้เธอเองก็เดินทางไปพบกับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่จังหวัดเพชรบุรี
เพื่อขอร้องให้หมอปลามาที่เกิดเหตุให้มาช่วยดูหน่อยว่าสามียังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะฮะ